ดูความคืบหน้ากรณีสาวเมียนมาหายตัวไปลึกลับจากห้องเช่าที่ปราจีนบุรี
หายตัวไปสิบสี่พฤศจิกายนนับจนถึงวันนี้ก็คือห้าวันผ่านไปแล้วนะคะ
ความคืบหน้าก็คือผู้หญิงคนนี้ถูกล่อลวงไปข่มขืนแล้วฆ่า
นำศพไปเผาอำพรางและควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
ช่วงดึกที่ผ่านมานี่เองตำรวจสภกบินบุรีนำกำลังไปควบคุมตัวคนก่อเหตุค่ะ
ชื่อว่านายบุญหลายบัวพันธ์อายุยี่สิบเจ็ดปีควบคุมตัวได้ที่จังหวัดสระแก้ว
และนำตัวกลับมาสอบสวนที่สพกบินบุรีเจ้าตัวยอมรับค่ะ
รับสารภาพเลยเป็นคนก่อเหตุข่มขืนนางสาวข่ายอายุยี่สิบเอ็ดปีชาวเมียนมา
ที่มีการประกาศตามหาในเฟซบุ๊คว่าหายตัวไปอะนะคะแล้วนำศพไปเผาอำพราง
ในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
นายบุญหลายเป็นช่างไฟค่ะทำงานโรงงานเดียวกับนางสาวข่ายเลย
ผู้เสียชีวิตตำรวจนำตัวไปชี้จุดเผาศพ
และจะนำตัวไปทำแผนในวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปนะคะ
สำหรับการตามหาตัวนางสาวข่ายคือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่า
คูณงามภูเขียวโพสต์ข้อความลักษณะตามหาคนหาย
ขอให้เธอปลอดภัยเธอเปรียบเสมือนลูกสาวของฉัน
ฉันจะสวดมนต์ขอพรให้เธอปลอดภัยข้อความนี้แหละ
พอโพสต์ออกไปแล้วมีภาพด้วยเพื่อนร่วมงานมาโพสต์ภาพของหญิงสาวรายนี้
และระบุเป็นภาษาเมียนมาและแปลเป็นอังกฤษด้วยค่ะแปลว่าไม่ใช่การหายตัวไป
แต่นางสาวข่ายชาวพม่าถูกจับตัวออกจากห้องพักอาทิตย์ สิบสี่ พฤศจิกายนตอน แปดโมงเช้า
และเพื่อนชาวเมียนมาเชื่อกันว่าเป็นการโดนบังคับเอาตัวไปค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องเช่าพื้นที่บ้านคลองกลางตำบลกบินอำเภอปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ตำรวจเรียกตัวญาติและผู้สูญหายทั้งพี่สาวสองคนพี่เขยหนึ่งคนรวมทั้งบุคคลอื่นๆไปสอบปากคำ
พี่สาวแจ้งว่ากลับมาที่ห้องพักหลังจากเลิกงานปรากฏว่าน้องสาวหายตัวไปแล้วค่ะ
สอบถามเพื่อนข้างห้องเพื่อนข้างห้องก็บอกว่าก่อนน้องสาวหายตัวไปได้ยินเสียงน้องสาวร้องไห้
เหมือนคล้ายคนสองคนทะเลาะกันออกมาจากห้องพักหลังจากนั้นหายตัวไปเลยค่ะ
รวมทั้งไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดปรากฏภาพแบบนี้ตอน เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีของวันเกิดเหตุ
เห็นนายบุญหลายปั่นจักรยานออกจากโรงงานกลับไปที่ห้องพักซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เป็นภาพนี้ตำรวจเรียกพี่สาวของนายบุญหลายมาทำการสอบสวน
พี่สาวนายบูไหลยอมรับว่าน้องชายเป็นผู้ก่อเหตุลักพาตัวนางสาวข่ายไปจากห้องพักจริง
หลังจากการสอบปากคำตำรวจตรวจค้นห้องพักนายบุญหลายซึ่งอยู่ใกล้กับห้องของนางสาวข่ายผู้หายตัวไป
ไปเจอหยดเลือดไปเจอเศษเทปกาวบางส่วนตกอยู่ที่พื้นห้อง
ส่วนในสวนปามพบเทปกาวที่มีเส้นผมของนางข่ายติดอยู่ด้วยค่ะ
พี่สาวในบุญหลายให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าในบุญหลายติดต่อมาหาบอกว่านางสาวข่ายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
และตัวเองก็ได้ข่มขืนเขาและพลั้งมือฆ่าจนตาย
สถานที่ที่ทิ้งศพอยู่ในสวนปามและบ่อน้ำตอนนี้หลบหนีไปแล้ว
จนตำรวจค่ะได้ข้อมูลนี้และไปควบคุมตัวไว้ได้ที่สะแก้ว
ตำรวจสพกบินบุรีสอบปากคำในบุหลายตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
เจ้าตัวรับสารภาพนะคะบอกว่าเห็นผู้ตายใส่ชุดนอนเปลือยท่อนล่างแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
จึงบุกเข้าไปในห้องข่มขืนแต่กลัวผู้ตายส่งเสียงก็เลยกลับไปเตรียมเชือกเทปกาวเอามาปิดปาก
พอเข้าไปถึงในห้องผู้ตายต่อสู้ค่ะ เตะเข้าไปที่กรามของผู้ตายจนพูดไม่ได้
หลังจากนั้นลากตัวไปเข้าป่าปามข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
กระทั่งมีสุนัขมาเห่าแล้วเขาก็กลัวคนออกมาเห็นจับผู้ตายโยนลงไปในสระน้ำแล้วจมน้ำเสียชีวิต
ตัวเขาเองกลับไปที่ห้องพักอาบน้ำทำงานตามปกติค่ะ
พอตกเย็นไปรับภรรยากับพี่สาวไปกินหมูกระทะ แล้วก็รับสารภาพว่าฆ่าคนตาย
จากนั้นแหละเขากลับไปงมศพในสระน้ำก่อนใส่ท้ายรถกระบะ
เอาขึ้นรถกระบะไปเผานั่งยางในกลางสวนยูคาลิปตัสก่อนจะหลบหนีและถูกตำรวจควบคุมตัวได้ในที่สุด
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งค่ะรอทำข่าวทำแผนนะคะ
พบว่าเพื่อนที่เป็นชาวเมียนมากว่าหนึ่งร้อยคน
มารอค่ะรอดูการทำแผน

บอกว่าผู้ต้องหาเป็นคนนิสัยร่าเริงชอบช่วยเหลือผู้อื่น
หลังจากทราบข่าวไม่คิดว่าผู้ต้องหาจะก่อเหตุโหดร้ายได้ถึงขนาดนี้
ส่วนผู้เสียชีวิตทำงานอยู่ที่นี่มาสองปีกว่าแล้ว

ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับเธอเช่นเดียวกันค่ะ
เพื่อนร่วมงานนี่แหละค่ะเพื่อนร่วมงานแท้รู้ความเคลื่อนไหว
แล้วก็รู้จักกันและห้องอยู่ข้างกันแล้วมาก่อเหตุค่ะ